เพราะฉะนั้นพี่ป้องไม่เปิดดิฉันเปิดให้เองเลย
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะคะว่าไฮโซเอยไฮโซคนนี้เป็นใครกันแน่ค่ะ
ฉันเล่าประวัติคร่าวให้ฟังแล้วกันนะคะ
โซเอยธัญวัลเทพหัสดินณอายุทยา
เซลปหน้าใหม่สายกิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองค่ะ
เป็นลูกสาวคนโตของนายธนันและหม่อมหลวงอัญชลีเทพหัสดินณอายุทยา
เห็นหน้าเขาดูแบบลุคฝรั่งฝรั่งใช่ไหม
เพราะว่าเขาเป็นลูกเซี่ยวไอริชนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยอสัมชัน
เหมือนพูดกำลังจะแนะนำตัวประกวดนางงามเลยนะ

เคยชิมลางานในวงการบันเทิงมาบ้างแล้ว
ทั้งงานโฆษณางานซิทคอมอายุอานามเนี่ยเคาะกันมาห่างกับ พี่ป้องสิบหกปีค่ะตอนนี้คบกับตอนที่คบกับแก้วจริญญานะคะก็อายุห่างกันสิบสี่ปีก็เรียกได้ง่าย ว่าพี่ ค่ะคุณอ๋อ
รุ่นน้องประมาณนี้นะคะ เวลาคบเด็กมันอาจจะทำให้หน้า
ป้องเชอรี่ก็เด็กกว่าพี่ป้องหลายปีอยู่นะ บอกลอยอืมนะคะก็ไม่กี่ปี